หลังจากคุมตัวจากสถานีตำรวจภูทรพรมคิรีไปที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็มีญาติกับแฟนสาวไปคอยให้กำลังใจอยู่
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณระวีการแก้ววิจิต
รายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำตัวเสกโลโซเข้าฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ขณะที่อีฟแม็กซิมแฟนสาวรวมไปถึงญาตินะคะ
ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจเสกโลโซ
พร้อมกับนำหลักทรัพย์มายื่นประกันตัวค่ะ
ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่งตัวเสกโลโซเข้าฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อเวลาประมาณแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
หลังจากที่เดินทางมาจากสพพรมคีรีค่ะ
ขณะที่อีฟแม็กซิมอภิษยาพัฒนวรทรัพย์
แฟนสาวในเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ
ได้เดินทางมาให้กำลังใจเสกโลโซที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
พร้อมนำหลักทรัพย์จำนวนเงินหนึ่งแสนบาท
เพื่อเตรียมขอประกันตัวเสกในชั้นศาล
โดยบอกว่าส่วนตัวไม่รู้สึกกังวลเรื่องคดีความแล้ว
ขณะเมื่อช่วงเช้าได้มีโอกาสพูดคุยกับเสกโลโซ
ระหว่างที่เดินทางนำอาหารเช้าไปให้
แล้วก็พูดให้กำลังใจเสกโลโซที่สพพรมคีรีค่ะ
เมืองต้นนะคะทราบว่าเสกโลโซมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยจากการเดินทาง
แต่เริ่มทำใจได้แล้วมีสีหน้ายิ้มแย้มและไม่เคร่งเครียด
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะปล่อยให้อยู่ในความดูแลของทนาย
และขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายโดยจะรอจนกว่าสารพิจารณา
เรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวตามที่ญาติได้ขอประกันตัวค่ะ
ขณะเดียวกันบรรดาชาวบ้านรวมไปถึงแฟนคลับเสกโลโซ
ก็ได้เดินทางไปรอให้กำลังใจเสกโลโซเช่นกันนะคะ
ระหว่างที่รอทางสารพิจารณาคาดว่าจะใช้เวลานานหลายชั่วโมง

ด้านตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะก็ได้บอกค่ะว่า
หลังจากนี้ยังคงต้องรอสารพิจารณาตามสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าจะพิจารณาให้ญาติประกันตัวหรือไม่อย่างไร
ส่วนข้อมูลด้านคดีนะคะหลังเมื่อคืนวานนี้
พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้มีการสอบสวนนะคะพร้อมกับพันธุ์ตำรวจโทพิรมรุ่งเรืองรองผู้กำกับการสอบสวน
สพพรมคีรีแล้วก็พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำเรื่องของอาวุธปืน
พร้อมกับนำภาพมาให้เสกโลโซชี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเสกโลโซค่ะก็ยอมรับว่าเป็นปืนที่ใช้ยิงในคืนดังกล่าวจริง
ก่อนจะนำไปฝากไว้กับเพื่อนพร้อมรับสารภาพสองข้อหาค่ะ
ในข้อหาพกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและยิงปืนขึ้นไปบนฟ้านะคะ
โดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้อนุญาตนั้น
เสกให้การปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าปืนที่ใช้ยิงขึ้นฟ้านั้นเป็นของตนเอง
แล้วก็มีหมายเลขทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
เมืองต้นพลตำรวจตรีวัญชัยได้ยึดปืนที่เสกโลโซใช้ก่อเหตุมาแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ความผิดพรบออาวุธปืนแล้วค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการรอสารพิจารณาค่ะ
คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับขอบคุณคุณระวีการนะฮะก็ต้องติดตามศาลว่าท่านจะมีการพิพากษาออกมาอย่างไร